แต่ว่ายุคนี้สมัยนี้คุณผู้ชมค่ะเราอยู่ในยุคของโควิดสิบเก้า
เรื่องของการไปไหนมาไหนแล้วต้องมีการตรวจวัดอุณหภูมิเนี่ย
ตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องธรรมดาเป็น เรื่องเคยชินและเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันไปแล้วนะคะ ใช่
แต่ว่ามันบางครั้งบางจังหวะบางโอกาสมันก็อาจจะยากสักนิดนึงนะคะ
คือคุณเคยเห็นไหมสมมุติเวลาเราขับรถเข้าห้างอะก็จะต้องมีพนักงานรักษาความปลอดภัยเข้ามาตรวจก่อน อะ ใช่
คนตรวจที่นั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยได้แต่ถ้าคนตรวจอยู่ข้างหลังทำไงอะคะ อุณหภูมิกันครับ
กว่านี้ได้อีกนะคะถ้าเกิดเป็นรถสองแถวทำไงดี
ก็ต้องยื่นกันไปหาทุกคนล่ะครับ นะคะอันนี้คือเขาเรียกว่าเครื่องวัดอุณหภูมิแบบอัตโนมือ
ต้องใช้มือใช้แขนในการช่วย

การต่อขาให้กับเครื่องวัดอุณหภูมิให้มันยาวขึ้น

ผู้โดยสารด้วย ทุกคนที่มาร่วมโดยสารในรถคันนี้เนี่ยอุณหภูมิปกติหรือเปล่านะคะ
บางครั้งคนที่นั่งข้างหลังมันตรวจยากอะค่ะคุณ
ก็เลยอะเอาอย่างนี้ดีกว่า
ใช้ความยาวของขาตั้งในการวัดอุณหภูมิแบบนี้ให้เป็นประโยชน์เลย
ยื่นมันเข้าไปยื่นมันเข้าไป

อีกนิดนึง อันนี้ยื่นเครื่องตรวจอุณหภูมิ ใช่ค่ะ ค่ะ

แต่ว่าก็ต้องชื่นชมในทุกความพยายาม
ที่ทำให้เราได้แบบเรียนรู้ชีวิตวิถีใหม่ไปด้วยกันนะคะ